ส่วนเรื่องของสถิติหก ขออภัยค่ะ เจ็ดวันอันตรายนะคะ

มีการสรุปสถิติออกมาแล้วนะคะสำหรับ หก วันที่ผ่านมาค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
บาดเจ็บนี่ สามพัน กว่าคน ส่วนเสียชีวิตนี่ สามร้อยสามสิบห้า คน
ส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ สามพันสามร้อยแปดสิบแปด ครั้งค่ะ
ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ มีผู้เสียชีวิตรวม เจ็ด วันอันตราย สามร้อยแปดสิบ คน
ซึ่งถือว่าตอนนี้ลดลงอยู่นะคะยังไม่บวกอีกหนึ่งวันนะ
มีเวลาอีกหนึ่งวันนะคะก็จะต้องดูว่าลดลงหรือมากขึ้นอย่างไรนะคะ

จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่ค่ะ
ครั้งจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่นครราชสีมาอยู่ที่จำนวน สิบเจ็ด คน
นครราชศรีมาเขามีการคาดการณ์ว่าจุดนี้เป็นจุดทางผ่านเดินทางไปจังหวัดต่าง
ก็เลยมีผู้เสียชีวิตเยอะนะคะสิบเจ็ดคนนะคะ
ส่วนสถิติการตรวจพบผู้กระทำผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
โดยประมาทด้วยการดื่มแล้วขับขี่ ห้าวันที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ สิบสอง เมษายน
รวมการกระทำความผิดของรถจักรยานยนต์ สามแสนสองหมื่นห้าพันสิบสาม ครั้งนะคะ
ส่วนรถโดยสารสาธารณะและรถยนต์กว่า สองแสน ครั้งที่ตรวจพบว่าอาจจะกระทำความผิดนะคะ
มีการยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับไว้ หกพัน คัน
ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดที่ขับขี่รถจักรยานยนต์กว่า สองแสน คน
รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลอีกกว่า หนึ่งแสนคนค่ะ
อันนี้ข้อมูลจากทางคอสชนะ
ส่วนช่วงสงกรานเราเห็นเรื่องของเหตุทะเลาะวิวาสเหตุรุมทำร้ายเหตุกราดยิงกลางถนนเมื่อวาน
มีภาพออกมาอีกนะที่จันทบุรีและตราด
ก็ทำให้ทางด้านของสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนายเสรีสุวรรณภานนท์
ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยใช่ไหมฮะ
แสดงความคิดเห็นบอกว่าเป็นห่วงการรุมทำร้ายกันในช่วงสงกราน
บอกว่าเกิดขึ้นบ่อยแล้วก็รุนแรงเห็นจากคลิปต่างในโซเชียลนี่แหละ
ดังนั้นนะคะอยากจะให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
แล้วก็พอเรื่องไปถึงศาลควรลงโทษอย่างจริงจัง
ไม่ควรมีคำว่ารอลงอาญา
หากตำรวจพื้นที่ใดจับตัวคนร้ายไม่ได้โดยเร็ว
ถือว่าไม่ตั้งใจแล้วก็หย่อนยานในหน้าที่นะคะ
รวมทั้งให้ตรวจสอบตำรวจที่ละเลยหน้าที่
เพราะว่าถือว่าเป็นต้นต่อของปัญหาในการบังคับใช้กฎหมาย
ส่วนเมื่อวานนี้พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็พูดถึงช่วงของวันสุดท้ายเทศกาลสงกรานนะ
มีรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพการเดินทางยังอยู่อีกเยอะนะครับ
นายกรัฐมนตรียังคงแสดงความเป็นห่วง
ให้ประชาชนขับรถดีอย่างมีสติและก็ไม่ประมาท
กำชับบอกเจ้าหน้าที่ให้ดูแลอย่างเข้มข้นนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุคือขับรถเร็ว

คนหรือรถตัดหน้ากระชั้นชิดแล้วก็เมาสุรา
รถจักรยานยนต์ก็ยังเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
แต่ข้อมูลที่ทางรัฐบาลเปิดเผยออกมา

รถพลิกอัพบรรทุกสี่ล้อ
มีอุบัติเหตุลดลงร้อยละยี่สิบเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อย

และการบรณบรงค์ของภาครัฐ
รณรงค์ที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้ความเร็ว
มีการควบคุมความเร็วนะคะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยเฉพาะรถกระบะที่มีคนนั่งด้านหลัง
นี่อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อุบัติเหตุจากรถกระบะ